ทีนี้พาไปดูงานประจำปีทุ่งศรีเมืองที่อุดรกันหน่อย
เวลาพูดถึงงานประจำปีมันต้องมีคอนเสิร์ตใช่ไหม
พอมีคอนเสิร์ตหลายคนนึกถึงเรื่องตีกันคิดไม่ผิดคุณผู้ชม
คือคืนแรกเนี่ยพี่ปูพงศิษย์มาเล่นแล้วก็มีการตีกันแล้วนะ ครับ
แล้วพอมาคืนที่สองวงไทยทศมิตรค่ะ
ทีนี้คนที่ไปร่วมงานเขาเจอผู้ชายคนนึง
เหมือนก็จะมานั่งกินเหล้าด้วยก็ถามว่าเอ้ยเมื่อคืนอะ
เห็นหรือเปล่าที่เขาตีกันแล้วพอบอกว่าเออ

พอโดนโดนเหมือนกับแบบไปทำเขาทำไมเท่านั้นแหละ
ผู้ชายคนนี้โมโหแทงจนมีคนไส้ไหลเลยค่ะ

เนี่ยกล้องมันจะแบบใส่หน่อยนะคุณผู้ชม
แต่เราพยายามชี้ลูกศรนี่เป็นจังหวะที่แทงกันนะ
โอ้โห นี่อยู่ตรงสนามย่าเทียมอะค่ะ ตรงทุ่งศรีเมืองที่อุดรธานีนะคะ
จริงเขามีงานประจำปีทุ่งศรีเมืองแล้วเหตุการณ์นี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
กลายเป็นว่ามีคนเจ็บหนึ่งคนอาการสาหัสด้วยเพราะว่าโดนแทงที่หน้าท้อง
แล้วไส้ทะลักออกมาค่ะด้านหลังโดนไปอีกสามแผล
คนเจ็บคนนี้คือนายวรยุทธ์สุมหาหรือว่าในบิ๊กวัยยี่สิบสองปีค่ะ
นี่ดูสิกู้ชีพนะต้องประถมพยาบาลก่อนแล้วเรียกตัวตลอดเลย
สะกิดตีตีตลอดบิ๊กบิ๊กบิ๊กพยายามปลุกให้มีสติอยู่ตลอดเวลาค่ะ
นำตัวในบิ๊กเนี่ยส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีแบบเร่งด่วนและนอกจากนี้นะ
ยังมีคนเจ็บได้รับบาดเจ็บอีกเล็กน้อยคือเพื่อนของในบิ๊กนั่นแหละ
ชื่อว่านายอภัยพัฒน์นันทพันธ์อายุสิบเก้าปีมาด้วยกันกับบิ๊กเลย
ทีนี้เราก็เลยไปถามเพื่อนของบิ๊กหน่อยอภัยพัฒน์คนที่เจ็บเล็กน้อยเนี่ยนะ
เขาบอกแบบนี้ผมมาเที่ยวงานประจำปีทุ่งศรีเมือง
พวกผมมากันสามคนมีผมมีบิ๊กแล้วก็เพื่อนอีกคนนึง
ก็ตั้งใจอะพี่เดี๋ยวจะไปดูคอนเสิร์ตวงไทยทศมิตร
ครับเป็นแบบแนวสตริงเพื่อชีวิตอะ ใช่วงดังเลย วงดังนะ
รออยู่ตรงด้านหน้ารอประตูคอนเสิร์ตเปิดอ้าวทำไงดีล่ะ
ซื้อเหล้ามาแกล้มนั่งกินรอ

เดี๋ยวประตูเปิดเข้าไปดูคอนเสิร์ตข้างใน
ทีนี้ตอนที่นั่งกินเหล้าอยู่นั้นน่ะ
ก็แถวนั้นก็มีกลุ่มวัยรุ่นคนอื่นนะ

แล้วเสร็จแล้วมีวัยรุ่นคนหนึ่งอายุสักประมาณยี่สิบกว่าค่ะ
เข้ามาเหมือนกับแบบเอ้ยนั่งด้วยดิ
พวกกลุ่มของนายอภัยพัฒน์นายบิ๊กก็ให้นั่งด้วย

ทีนี้คุยกันคุยกันหลายเรื่องสัพเพเหระ
คุยไปคุยมาตัวนายอภัยพัฒน์เนี่ย
ก็ถามผู้ชายคนนั้นเออเมื่อคืนมาเที่ยวงานคอนเสิร์ตหรือเปล่าเนี่ย
เมื่อคืนเขามีพี่ปูพงศิษย์นี่นะ
มันมีเหตุทะเลาะกันด้วยโอ้โหเขาแชร์คลิปกันเพียบเลย
ผู้ชายคนที่มาขอนั่งกินเหล้านะ
เขาบอกแบบนี้มาเนี่ยตัวเขาอยู่ในกลุ่มที่ไปรุมทำร้ายคนในคลิปด้วย
ค่ะนี่แหละอยู่ในนั้นแหละในกลุ่มนั้นแหละ
โอ้โหพอบอกแบบนี้ในกลุ่มในบิ๊กนายอภัยพัฒน์ก็เลยบอกว่า
แล้วทำคนที่เขาไม่มีทางสู้ได้ไงวะ

ทีนี้เถียงกันแล้วเป็นไงฝั่งคนที่มาคนเดียวก็โมโหสิ
ต่อยเลยต่อยในบิ๊กจนเจ็บก่อนนะ
แล้วเอามีดออกมาเป็นมีดพับยาวห้านิ้วแทงในบิ๊ก
เพื่อนที่มาด้วยกันสองคนก็ห้ามห้ามห้าม

ทีนี้คนแทงเนี่ยพอแทงบิ๊กเสร็จแล้ว
ทำอย่างนี้เลยเขามาเขามาคนเดียวไปรุมตีเขาได้ยังไงแล้วทีมันก็
โอ๊ยเนี่ยพอถามไปแบบนี้ไปรุมเขาได้ยังไงเข้ามาคนเดียว
ฝั่งคนนั้นก็โมโหค่ะก็เลยเอามีดมาแทงเลย
ทีนี้ตำรวจกำลังตามหาตัวอยู่นะคนก่อเหตุ
เดี๋ยวต้องไปไล่ตรวจสอบประวัติอาชญากรรมด้วย

ในคืนที่พี่ปูพงศิษย์ไปร่วมก่อเหตุกับเขาด้วยใช่ไหม

พอมาคืนคอนเสิร์ตไทยทศมิตรคืนที่สองนี้
อ้าวไปแทงเขาจนได้รับบาดเจ็บอีก

เพราะว่าคนก่อเหตุก็อยู่ในนี้อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยเหมือนกัน
พออีกวันหนึ่งมามาก่อเหตุแทงคนอื่นไส้ไหลอีก
ใช่ งั้นแปลว่าสองคดีติดเลยนะ